ทางศาลเนี่ยมีคำพิพากษาว่า ทางลูกชายของผมเนี่ยมีส่วนร่วมในการก่อให้เกิดเหตุร้าย โดยการไม่ดึงร่มช่วย แต่ เราอุทธรณ์เพราะว่าในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ทางลูกชายผมเนี่ยได้ดึงร่มช่วยเพราะว่าผมเนี่ย
ไปดูลูก ให้กำลังใจลูกในการกระโดดร่ม
ขณะที่เขาหล่นลงมาเนี่ย ระยะทางที่จากผมไปถึงลูกเนี่ยประมาณเพียง สองถึงสามร้อย เมตร
ในการไกล่เกลี่ยนะฮะ ไม่เป็นที่ตกลงนะฮะ
เพราะว่าทางฝ่ายจำเลยเนี่ยไม่ได้ยอมรับข้อเก่าหาใดทั้งสิ้น
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราจะต้องฟ้องดำเนินคดีครับ
วันนั้นบนเครื่องโยโยเป็นคนที่ลงไปเป็นคนที่เท่าไหร่
เป็นคนที่สี่แต่เป็นคนแรกที่สลิงมันขาด
เขาเป็นคนที่ออกจากเครื่องเป็นคนที่สี่แต่เป็นคนแรก ที่สลิงมันหลุดออกจากขั้ว
โอ้โห คุณพ่อ เป็นคนที่เห็นตั้งแต่วินาทีแรก
เห็นตั้งแต่วินาทีแรกเพราะว่าเราเราตั้งใจไปดูเพื่อให้กำลังใจลูก
แล้วผมก็ใช้กล้องส่องทางไกลส่อง แล้วผมก็เห็นหนึ่ง สอง สามเนี่ยร่มกลางไม่มีอะไร
พอคนที่สี่ลงมาเป็นก้อนดำเลยลงมาเป็นก้อนดำจนถึงพื้น
ความสูงจากพื้นดินกับจุดที่เขาโดดเนี่ยเท่าไหร่ สามร้อยกว่าเมตร
คุณพ่อรู้เลยไหมวินาทีที่ใช้กล้องสองทางไกลว่านั่นคือโยโย
ผมรู้แต่ว่ามีเด็กตกลงมาล้มไม่กลางเสียชีวิตแน่นอน
ไม่มีใครตกมาจากความสูงสามร้อยกว่าเมตรมีล่มหน้าหลังหนักเป็นรวมน้ำหนักตัวเป็นร้อยกิโลตกมาแล้วจะไม่ตาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงแล้วเราเคยจัดเรื่องนี้คดีนี้ไปอยู่สองครั้งนะคะ
แต่ว่าทิ้งช่วงกันพอสมควรแต่ว่าทิ้งช่วงรอบนั้นมาจนถึงรอบนี้
ก็ เนื่องจากสารแพ่งนะคะในชั้นอุทธรณ์เนี่ยตัดสินมันก็เลยเป็นข่าวขึ้นมาอีกรอบ
แต่ทีนี้ถ้าเข้าไปดูรายละเอียดของข่าวนี้เนี่ย
มันก็มีความน่าทวงถามอยู่นะคะตรงที่ว่าคดีอาญายังไม่ขึ้นชั้นศาลนะคะคุณผู้ชม
ตามปกติดิฉันไม่ได้เรียนกฎหมายมานะคะก็ฟังจากผู้ที่เชี่ยวชาญกว่านั่นแหละ
ดิฉันก็เลยชินว่าตามปกติแล้วเวลามีคดีใดก็แล้วแต่คดีอาญาเนี่ยจะเป็นคดีหลัก
แล้วก็น่าจะเป็นคดีนำซะด้วยซ้ำไปนะคะส่วนการเรียกร้องค่าเสียหายใดที่เป็นทางแพ่ง
ก็น่าจะตามมาทีหลังอย่างน้อยอาจจะควบคู่กันไปก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้ข่าวที่ออกมาเนี่ยถ้าเข้าไปดูในเนื้อข่าวจริง
คำพิพากษาที่ออกมาเป็นของสารแพ่งนะคะและเป็นการสู้ในชั้นอุทธรณ์ของสารแพ่ง
ซึ่งคำตัดสินออกมาเนี่ยถามว่ามีคนผิดไหมมีคนผิด
แต่ที่น่าสนใจตรงที่ว่าทำไมถึงมีการอุทธรณ์กัน
คุณพ่อบอกตั้งแต่ต้นรายการในเสียงสัมภาษณ์อยู่แล้วนะคะ
คือพ่อของโยโยนักเรียนในร้อยตำรวจที่เสียชีวิตไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ดที่ว่านี้เนี่ย
ที่เขาอุทธรณ์ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอยากได้เงินเยอะหรอกนะคะ
แต่เขาอุทธรณ์ตรงที่ว่าคำพิพากษามีการไปบอกว่าโยโยเนี่ย
คือ ภาษาดิฉันนะคะโยโย่เนี่ยก็ประมาทด้วย
เหมือนกับมีส่วนร่วมด้วยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื้อความตรงนี้ทำให้พ่อตัดสินใจอุทธรณ์
แล้วก็ถ้าภาษาเราก็คือชนะอุทธรณ์ที่สารแพ่ง
แต่สาระสำคัญของคดีนี้อยู่ที่คดีอาญา
ซึ่งตามข่าวคดีอาญาของคดีนี้ยังไม่ขึ้นสู่ชั้นศาลเลยค่ะ
ถ้าตามข่าวคืออยู่ในชั้นอายการ
อยู่ที่สำนักงานอายการสูงสุด
วันนี้ก่อนเข้ารายการนะคะทางทีมงานของเราเนี่ยนะคะ
ก็โทรศัพท์ตรวจสอบไปเราเราเข้าไปตามลำดับนะคะ
เราก็ไปที่ตำรวจก่อนเพราะคาดว่าถ้าอยู่ที่สำนักงานอายการสูงสุด
ซึ่งตามข่าวบอกว่าอยู่ตั้งหลายเดือนกับครึ่งปีแล้วเนี่ยนะคะ
เอ๊ะหรือว่าส่งกลับไปให้มีการสอบเพิ่มหรือเปล่านะคะ
เราก็ไล่เรียงดูตั้งแต่ กองบัญชาการของภาคนะคะ
แล้วก็ไล่เลียงดูก็ท่านยังตำรวจของภาค
ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะไม่ได้มีการให้ข้อมูล
เราก็เลยโทรเข้าส่วนของ จังหวัดนะคะ
ก็ยังไม่ได้เราโทรไปที่สำนักงานอายการสูงสุด
แม้กระทั่งทีมโฆษกของอายการนะคะ
ยังไม่มีใครทราบข้อมูลล่าสุดเนี่ย
เพิ่งมีการ เลือกใหม่นะคะแล้วก็ได้ท่านที่เป็นอายการสูงสุด
ท่านใหม่ขึ้นมาก็เพิ่งรับงานวันนี้แหละค่ะ

แต่ว่ายังไม่ทราบรายละเอียดข้อมูลนี้
มีนาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
อายุความถามทนายมาบอกสิบปี
จนถึงตอนนี้อยู่ชั้นอายการดิฉันเน้นว่าเป็น
คดีอาญานะคะซึ่งเป็นคดีหลักนะคะ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเพราะ มันอาจจะไม่ได้น่าดีใจ
ที่ได้จำนวนเงินมาเพิ่มขึ้นชนะคดีที่สารแพ่ง
แต่มันน่าสงสัยและคาใจว่าอายุความจะไปทางไหนกัน
แล้วถ้าสู้ต่อจะเอาเนื้อหาตรงไหนไปสู้

วันนี้ที่คุยกันกับเราในรายการแน่นอนค่ะ

คุณพ่อของโยโยนะคะหรือคุณพ่อของนักเรียนในร้อยตำรวจชายากร
และทนายอนัญชัยชายเดชสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเท้าความนาน ขออนุญาตบอกตรงไปตรงมา
คือบางคนอาจจะลืมไปแล้วนะคะ

บางคนก็เข้าใจว่าน่าจะจบแล้ว

อย่างรายการเราเนี่ยทราบว่าคดียังไม่จบแน่
แต่ไม่คิดว่าคดีอาญายังอยู่ในชั้นอายการ

แต่อยู่ชั้นอายการถือว่าสบายใจยังคะ?

ตอนนี้เริ่มไม่สบายใจแล้วครับเพราะว่า
อายุความ ห้า ปีในความผิด หนึ่ง
มันเริ่มที่จะลดน้อยถอยลงเข้าไปทุกขณะแล้ว
คือถ้าหากว่ามีการสั่งไม่ฟ้อง เพียงไม่กี่คน นะครับ
แล้วทางเราเกิดไปฟ้องร้องเองเนี่ย
เราก็จะไม่มีเครื่องมือ ที่จะไป ฟ้องเองไต่สวนมูลฟ้อง
ระยะเวลามันจะกระชั้นชิดมาก ยากมากครับ
เผลอ หลุดเลยหลุดเลยเชิญค่ะ

คือพอเราไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย
พยานหลักฐานมาอยู่ที่อัยการขอก็ไม่ให้
คดีแพ่งขอก็ไม่ให้นะขอจากตำรวจนะครับ
เวลาเขาทำคดีกันคนที่เป็นผู้เสียหาย
ก็โดยหลักแล้วเนี่ยคดีแพ่งต้องเดินตามคดีอาญา
คดีอาญาเนี่ยพยานหลักฐานจะเยอะครบถ้วน
แต่คดีแพ่งเนี่ย พยานหลักฐานนี่มันตามคดีอาญาไงครับ
แต่ปรากฏว่าคดีนี้เนี่ยครับ
พยานหลักฐานไม่มีจากคดีอาญาของอายการนะครับ
คดีนี้ได้พยานหลักฐานจากตำรวจ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นง่ายก็คือ

เพราะขอไปที่อายการอายการก็แทงมาว่า
สำนวนอยู่ในระหว่างการพิจารณาไม่สามารถที่จะให้ได้
ไม่สามารถที่จะให้ได้เนี่ยไม่สามารถที่จะให้ได้ตาม
ตามดุลพินิษฐ์หรือว่าตามกฎหมายคะ

และสารก็บอกว่าก็เป็นความเป็นความสามารถของคุณ

แต่ว่าผู้เสียหายไม่มีสิทธิ์รู้สำนวนของตัวเองที่จะใช้สู้คดีเหรอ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

คือขอได้แต่จะให้หรือไม่เป็นดุลพินิษฐ์
ใช่แต่ส่วนใหญ่ครับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ให้
ถ้าคดีอาญายังไม่สู่ศาลเนี่ยเขาจะไม่ให้

อันนี้เป็นความเมตตาของตำรวจนะครับที่ได้
ที่ได้สำนวนจากพนักงานสอบสวนมา แล้วมาสู่ศาลแพ่ง
ถึงแม้ว่าจะได้คนรับผิดเพียงคนเดียว

นะครับคือคนเดียวนะทั้งหมดมีสิบเอ็ดคนนะ

ใช่แต่ว่าได้คนเดียวนะ คนเดียวเนี่ยได้มา สี่จุดแปด นะครับ อ่า

แต่ อีกสิบคนล่ะ สิบคนนี่มันอยู่ในคดีอาญาไงฮะ
ก็อย่างที่ผมบอกว่าพยานหลักฐานคดีแพ่งถือตามคดีอาญา
ไม่ใช่คดีอาญาถือตามคดีแพ่งนะครับ
เมื่อตอนที่เริ่มต้นรายการฉันเนี่ยไม่ได้สรุปอะไรผิดถูกไหมคะ
ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยคือโดยหลักแล้วคดีอายามักจะไปก่อน
แล้วการจะชดเชยค่าเสียหายสู้เรื่องค่าเสียหายกัน
มันจะต้องดูว่าใครผิดใครถูกสืบพยานกันแบบไหน
ผมแถลงสารแล้วผมบอกว่าขอจำหน่ายคดีชั่วคราวไปก่อนได้ไหม
เพื่อที่จะให้คดีอาญาเนี่ยมันสืบให้เสร็จท่านบอกก็ไม่ได้
แต่ทีนี้กลับมาตั้งต้นใหม่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นปี
ห้าเจ็ด อายุความของคดีนี้เนี่ยคือสิบปีใช่ไหมคะ

ครึ่งปี ห้าปีก็ครึ่งแล้วครับ อีกห้าปีก็แป๊บเดียวอ่าครึ่งทาง

ก็ยี่สิบปีครับแกงอมแล้วฮะ
ซึ่งคดีอาญาตอนนี้เนี่ยนะคะตามข่าวอยู่ในชั้นอายการและอยู่ที่สำนักงานอายการสูง
สุดตามข่าวตามข่าวนะคุณพ่อบอกว่า
สูงสุดเนี่ยนะคะมาประมาณครึ่งปีประมาณนั้น
ปีครึ่งฮะ ปีครึ่งครับ ปีอ๋อปีครึ่ง
เพราะมันตั้งแต่มกราหกหนึ่งใช่ไหม ทางสำนักงานเอ่อ
ทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ย ค่ะ
ได้รวบรวมสำนวนส่งให้กับอายการสูงสุดเนี่ย
เมื่อมกราคมปีหกหนึ่ง ตอนนี้กรกฎาคมปีหกสอง
อยู่ที่อายการสูงสุดปีครึ่งแล้วครับ
คุณพ่อทราบเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงใช้ระยะเวลา
ผมโทรติดตามอยู่ตลอดเวลานะฮะ
พอโทรไปถึงเจ้าหน้าที่ก็จะตอบเหมือนเหมือนอัดเทปนะครับ
อยู่ระหว่างการดำเนินการ นะครับ

ช่วงแรกเนี่ยผมโทรทุกสัปดาห์เลย
ต่อมาผมโทรสัปดาห์เว้นสัปดาห์
เอาเป็นว่าปีครึ่งเนี่ยผมโทรนับครั้งไม่ถ้วน
แต่คดีก็ยังอยู่ที่เดิม
คือที่สำนักงานอัยการสูงสุด ปีครึ่งแล้วฮะ

เขาเขาบอกเขาชี้แจงไหมคะว่ามันไปยากตรงไหน
เช่นเช่นนะคะเช่นอ๋อจำเลยขอเวลาจำเลยใช้สิทธิ์ยื่น

คือคนที่ตอบผมเนี่ยคงไม่ใช่เจ้าหน้าที่ระดับสูงนะฮะ
คงจะเป็นสันนิษฐานว่าคงเป็นเจ้าหน้าที่ทั่วไป
เลยให้ข้อมูลรายละเอียดไม่ได้มาก ค่ะ
ตอบได้แต่ว่าอยู่ระหว่างดำเนินการ
ทนายนัญชัยคะตามปกติแล้วเวลาสำนวนไปอยู่ที่
อายการหรือไปที่สำนักงานอายการสูงสุด
แล้วทิ้งเวลามาปีครึ่งนะคะ

ปีครึ่งที่ว่านี้อันนี้เป็นระยะปกติไหมคะ
หมายถึงว่าความเร่งปกติไหมคะ

เพราะว่า คดีนี้อย่าลืมนะครับ
ว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ

มีประชาชนสนใจเป็นจำนวนมากเนี่ย
ตัวของอายการเองเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาให้สั้นที่สุด
เพื่อจะได้นำความจริงมาสู่ต่อสาธารณชน
ว่าในการกระทำครั้งนี้เนี่ย
มันเป็นความผิดของใคร นะครับ
แต่ณครั้งนี้เนี่ยในเมื่อปีครึ่งแล้วเนี่ย

ถ้าเป็นตำรวจผมจัดการนานแล้ว
หรือมันมีความซับซ้อนในเนื้อหา

เขาตอบว่าค่อยติดต่อมาใหม่นะครับ
จนกระทั่งว่าผมทราบจากคุณสาธรณ์ว่า
โทรไปพบอายการท่านหนึ่งนะครับ

บังเอิญพบท่านอายการท่านเนี่ยรับสายพอดี
ท่านบอกว่าท่านเป็นเจ้าของสำนวน

คดีของของผมพอดี
พอผมสอบถามรายละเอียดมาก

เดี๋ยวนะตั้งคำถามต่อว่าเออไม่

ปกติจะมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งรับสายเป็นประจำ

แต่วันนั้นโดยบังเอิญยกหูมาเป็นสุภาพบรุษ
ท่านผมก็โทรบอกว่าผมมาติดตามคดีนี้

ผมเป็นเจ้าของสำนวนคดีของคุณพอดี ค่ะ
ผมก็เรียนท่านไปว่าผมโทรมาติดตามอยู่ตลอดนะฮะ
อธิบายไป ท่านท่านตอบว่า ค่ะ
ทำไมกลัวไม่มีคนแล้ว กลัวไม่มีคนผิดเหรอ แสดงว่าอัยการท่านนี้ท่านอาจจะทราบว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อคงตามอยู่เนืองๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอ้ตามคือคุณ
สาธรเนี่ย อย่าว่าแต่นั่นเลยครับ ผมไม่อยากรับสายกันนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ารังเกียจนะ
แต่คือฟังแล้วมันเศร้า
เพราะว่าเราเป็นทนายความอยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะฮะ
ผมอยากจัดการมากเลยนะจริง

ในขณะที่คดีอื่นนะผมลุยแหลกแจกแถมมาเยอะมาก
คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมได้ชมในช่วงของรายการเรา
ที่ที่คุยถึงคดีของน้องโยโย่เนี่ยนะคะจริงมีน้องฟิลอีกคนนะคะ
ที่ที่เราต้องสูญเสียน้องเขาไปจากเหตุการณ์ที่ว่า
คือคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมีทั้งในลักษณะของเป็นบริษัท
แล้วก็เจ้าหน้าที่สังกัดบริษัทผู้บริหารของบริษัทต่างนะคะ
ก็สามารถพูดชื่อได้นะคะยกยกตัวอย่างนะคะ

ตัวอย่างเช่นการบินไทยก็อยู่ในสำนวน
บริษัทอุตสาหกรรมการบินก็อยู่ในสำนวนนะคะ
แล้วก็มีคนที่อยู่ในระดับปฏิบัติการ
แล้วก็อยู่ในระดับบริหารระดับสูงด้วย
แล้วก็ระดับชั้นต่างคือมีรวมทั้งหมดจำเลยสิบเอ็ด
ทีนี้ก่อนหน้านี้ที่เราเคยคุยกันเนี่ยนะคะ
คืออันนั้นแค่ตั้งข้อสังเกตกันมาเฉยว่า
มีผลไหมกับการที่บริษัทลักษณะแบบนี้
หรือแม้กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง

คือสารยุติธรรมมีอาญามีแพ่งถูกไหมคะ
เขาสู้กันที่อาญาด้วยอาญาเนี่ยดูจะช้านะคะ
แล้วก็สารแพ่งเนี่ยที่อุทธรณ์ออกมาแล้ว

แล้วเดี๋ยวเอ๊ะตกลงมีไปร้องปรปชด้วยป่ะคะ?

คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ยนะคะ
ตอนแรกที่คุยกันตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย
มันก็มีความน่ากังวล

ที่เป็นผู้ที่ต้องเข้าสู่การพิสูจน์ว่าต้องมีส่วนรับผิดชอบหรือเปล่า

ทีมงานเราก็ตามนะคะก่อนเข้ารายการ
ที่คุณพ่อต้องการตอนนี้เนี่ยคุณพ่อต้องการคดีอาญามากกว่าคดีแพ่ง

ผมไม่เคยให้ความสำคัญคดีแพ่งเลย
โดยเฉพาะคดีแพ่ง ถ้าหมายถึงยอดเงินด้วยผมไม่เคยสนใจเลย นะฮะ
คดีแพ่ง อย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่เมื่อห้าปีก่อนที่เกิดเหตุ
ได้เงินมาเท่าไหร่ผมจะทำสาธารณประโยชน์ให้หมดนะครับ
ผมมีเงินเดือน ผมเกษียณมีบำนาญ แต่สิ่งที่ผมต้องการที่สุดคือ
ต้องเอาคนกระทำความผิดในคดีอาญามาลงโทษให้ได้
ผมไม่ยอมให้ลูกผมตายฟรี ผมเกลียดการทุจริตที่สุด
คุณจอมขวัญผมเรียนอย่างนี้นะฮะ ผมเนี่ยเป็นครูมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด
ผมเป็นครูมาสามสิบหกปี ชอล์กแท่งเดียวผมไม่เคยเอากลับบ้าน
ถามว่าผมในในตอนที่โยโย่อยู่ในวัยเยาว์เนี่ย ผมเคยให้เขาเอาชอล์กมาขีดเขียนพื้นเล่นไหม
เคยครับ แต่ผมไปซื้อชอล์กสีที่ร้านเครื่องเขียน ทั้งที่ด้วยฐานะครูเนี่ย
ถ้าผมจะเอาช็อกสักกล่องหนึ่งจากโรงเรียนมาเนี่ยใครจะรู้ไหม
แล้วยิ่งช็อกเป็นวัสดุสิ้นเปลืองด้วยเนี่ยไม่มีใครรู้หรอก
แต่ด้วยจิตสำนึกแห่งความเป็นคนไม่ไม่มีจิตคิดทุจริต
ผมไม่เคยเอาช็อกแม้กระทั่งแท่งเดียวจากโรงเรียนมาบ้าน
แล้วผมเรียนอย่างนี้นะฮะผมขออนุญาตเรียนเลยวันนี้ผมสุดอันอั้นแล้ว
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของผม
มีนโยบายโรงเรียนสุจริตนะครับ แล้วนโยบายนี้เนี่ยไม่ใช่นโยบายที่จับต้องไม่ได้
นโยบายนี้เนี่ยจับต้องได้ ลงมาสู่การปฏิบัติถึงสถานศึกษา ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ มาในลักษณะของหลักสูตรทุจริตศึกษา ค่ะ
เราปลูกฝังกันแต่ตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะฮะ เด็กอนุบาลเนี่ยผมประชุมครูอนุบาลเนี่ย ค่ะ
ผมบอกเลยว่า เวลาสอนเนี่ยอนุบาลสอนได้นะ หนูอย่า เอาของเพื่อนนะ ถ้าถ้าหนูเอาของเพื่อนเนี่ย ถูกไหม ไม่ถ อืม อืม อืมค่ะ
ถูกหรือเปล่าเขาไม่ทราบบอกว่า ในทางกลับกันถ้าหนูถ้าเพื่อนเอาของหนูล่ะหนูชอบไหมลูก ไม่ชอบ
ถ้างั้นหนูห้ามเอาของเพื่อนนะ นะ ผมถามคุณจอมขวัญว่า นโยบายโรงเรียนสุจริต และหลักสูตรทุจริตศึกษาเนี่ย ค่ะ
ที่เรากำลังเพาะปลูกฝังให้กับเด็กในวันนี้ประสบความจะประสบความสำเร็จไหม
ผมเรียนถามคุณจอมขวัญ คิดว่าประสบความสำเร็จไหม?
ผมมีคำตอบเพื่อไม่ให้เสียเวลา มันจะสำเร็จไหม มันอยู่ที่ผู้ใหญ่อย่างเราเราท่านท่านในวันนี้ ว่าคุณทำตัวอย่างเป็นยังไง
ถ้าถ้าถ้าคุณทำตัวอย่างทุจริตให้เด็กเห็น ผมเรียนถามผมผมขออนุญาตนิดเดียวว่า เด็กที่ได้รับการปลูกฝังมาในวันนี้ พอเห็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีในสังคม โครงการนี้ล้มเหลว นโยบายนี้ล้มเหลว
แต่ถ้าผู้ใหญ่อย่างเราเราท่านท่านเนี่ย เป็นตัวอย่างในเรื่องของความสุจริต ไม่ทุจริตนะฮะ ค่ะ ค่ะ
ผลจากนโยบายนี้จะประสบผลในวันข้างหน้า ผมขออีกประโยคเดียว วิงวอนสังคมนะฮะ
ประเทศไทยเราพลเมืองไทยเรายังไม่เลิกทุจริต
ระวังสักวันหนึ่งนะฮะ จะไม่มีแผนที่ประเทศไทยในแผนที่โลก
ที่คุณพ่อพูดแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าคือเดี๋ยวเราจะย้อนให้ฟังนะคะ
คือคุณพ่อเคยอธิบายก่อนหน้านี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีคนรับผิดชอบ
เพราะว่าตัวเชือกใช่ไหมคะ อ่าสลิงที่ว่านี้เนี่ยที่มีผลทำให้ลูกคุณพ่อ รถสลิง
แล้วก็เพื่อนลูกเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ยนะคะ
คือมันเกิดจากจริงแล้วเมื่อมันต้องซ่อมไอ้ของที่มันต้องใช้จริงมันมี มีครับ
แต่คุณพ่อตั้งถามว่าทำไมไม่ใช้ อ่าทำไมใช้ของที่มันไม่ได้มันใช้ไม่ได้เอามาใช้ แล้วราคามันต่างกัน ทำไมไม่ใช้
ทวงถามว่าตกลงแล้วมีคนตั้งใจทุจริตจากงานนี้หรือเปล่า
ซึ่งข้อสงสัยที่ว่านี้มันควรจะต้องถูกพิสูจน์ จำตัวเลขได้ ของจริงมัน เก้าหมื่น กว่าบาท
แต่อันที่ใช้ สี่พันแปดร้อยกว่าบาท
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าทำไมคุณพ่อถึงบอกว่าสู้ไปก็เอาเงินที่ได้ไปทำสาธารณประโยชน์
แต่ที่สำคัญคือคุณพ่อเชื่อว่าคนที่กระทำผิดโดยเฉพาะทุจริตต้องรับผิดชอบจากคดีนี้
อย่าลืมนะคะปีห้าเจ็ดนะคะที่เกิดคดีขึ้นสำนวนอาญาตอนนี้อยู่ที่สำนักงานอัยการสูงสุดสักครู่ค่ะ
คือเครื่องบินลำนี้เนี่ยชื่อรุ่นคาซ่า สมมุติว่าหัวเครื่องบินไปทางคุณจอมขวัญ ท้ายเครื่องบินมาทางผม ค่ะ ค่ะ
เครื่องบินลำนี้ที่ท้ายท้ายเครื่องบินเนี่ยจะมีประตูออกทั้งซ้ายและขวา นะครับ แล้วบนเครื่องบินเนี่ยจะมีเส้นสลิงที่เขาเรียกว่าเส้น static line
ซึ่งจะติดอยู่กับผนังเครื่องบินทั้งด้านซ้าย และก็ด้านขวา นะครับ อันเนี้ยจำลองนะฮะ คือพอติดอย่างนี้ปั๊บเนี่ย นะฮะ ค่ะ
ก่อนจะโดดเนี่ยทางกองบินตำรวจได้ได้ตรวจสอบว่าสลิงพร้อมใช้ไหมโดยการเอาผ้าเนี่ยมาลูบมาลูบที่เส้นเส้นหนึ่งลูบไป ถ้าเกิดมันไม่สะดุดเนี่ยแสดงว่าสลิงพร้อมใช้
แต่ทีนี้จากการที่ลูบไปเนี่ย มันสะดุดแสดงว่ามีเส้นสลิงเล็ก ๆ บางเส้นแตกแล้ว มันถึงได้ทิ่มผ้า ผ้าถึงรูดไปไม่ได้ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยทางกองบินตำรวจถึงได้ส่งเครื่องบินลำนี้ ไปให้บริษัทการบินไทยเพื่อซ่อม บริษัทการบินไทยเนี่ยส่งต่อให้บริษัทอุตสาหกรรมการบินนะครับ ทีนี้ การการซ่อมนะฮะจะต้องถอดพวงเนี่ยทั้งพวงเนี่ย ทั้งเส้นสลิงทั้งตัวยึดเนี่ยออกมาทั้งหมด

ทั้งชุด แล้วก็เอาชุดใหม่เนี่ย ซึ่งผมทราบมาอย่างชัดเจนว่า มีอยู่สองเส้นซึ่งเป็นของแท้จากต่างประเทศที่ใช้กับเครื่องบินคาซ่าลำนี้ นะฮะ แต่ของแท้สองเส้นนั้นที่อยู่ในสต็อกของการบินของของกองบินตำรวจเนี่ยกลับไม่ถูกนำมาติดตั้ง ค่ะ
แต่กลับ กลับไปเอาเส้นสลิงเส้นเนี้ยออกออก เอาเส้นเส้นสลิงเส้นนี้ออก แล้วเหลือไว้แต่
แต่ชุดนี้แล้วก็ไปเอาสลิงตามตามท้องตลาดมาใส่เข้าไปแทน ใส่เข้าไปแทน แทนเส้นที่ชำรุด แทนที่จะเอาของใหม่มาเปลี่ยน แล้วพอของเส้นสลิงที่ไปหามามันเกิดใหญ่กว่า มันเกิดใหญ่กว่ามันเกิดใหญ่กว่ามันเข้าไม่ได้ พอเข้าไม่ได้ก็ค่ะ อืม อืมเอาเหลา ใช้อะไรเจียให้ ให้มันแหลมๆเพื่อมันจะเข้าได้ พอเข้าไปปุ๊บ มันก็เข้าได้เฉ เหลาไอ้ตัวเส้นเนี่ยนะ อ่า
ทีนี้พอกระโดดเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นของแท้ทั้งหมด
ที่มีอยู่ในกองบินตำรวจมันไม่มีปัญหา
แต่อันนี้มันดัดแปลงอย่างที่ผมอธิบายให้ฟัง
พอโดดลงไปปุ๊บคนที่หนึ่งโดดสองโดดสามโดด

สองอันนี้อยู่กับที่นิ่งเลยฮะ
อยู่กับที่นิ่ง อยู่กับที่นิ่ง ไอ้ตัวยึดอยู่กับที่ แต่สลิงน่ะหลุดออกมาจากไอ้เบ้ามัน

ทีนี้ไอ้ตะขอที่ที่หวังพึ่งอันนี้ว่า

เด็กก็เลยลงไปทั้งตัวเปล่าเลย
อันนั้นคือคำอธิบายตอนที่คุณพ่อมาอธิบายว่า
ทำไมถึงต้องการพิสูจน์ว่าจริงแล้วมีการทุจริตไหม

มันมีของที่สามารถใช้เปลี่ยนได้เลยเนี่ยนะคะอยู่อยู่แล้ว
ทำไมใช้ของที่มันไม่ใช่มาเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างที่คุณพ่อได้ข้อมูลทั้งหมด

ว่าที่ได้มันจริงเท็จประการใดแล้วใครต้องรับผิดชอบ
มีการทุจริตไหมหรือเป็นเพียงความประมาทเลินเล่อเท่านั้น

มันก็ต้องมีการรับโทษอย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อพิสูจน์ได้

เรียนขอย้อนกลับมาที่สารแพ่งก่อนนะคะคุณผู้ชม
แพ่งเนี่ยเนื้อหาในการต่อสู้กันจริงคุณพ่ออุทธรณ์
แล้วจริงจำเลยอุทธรณ์ด้วยไหมคะสารแพ่ง

แต่ใจความสำคัญที่คุณพ่ออุทธรณ์สารแพ่งเนี่ย

ตอนแรกสู้กันสารแพ่งเขาเขามีคำพิพากษาออกมาแบบไหน
ทำไมคุณพ่ออุทธรณ์เพื่อมาสู้ในอุทธรณ์ที่แพ่งคะ

สาเหตุที่ผมฟ้องสารแพ่งนะฮะ
ต่อบริษัทการบินไทยและบริษัทอุตสาหกรรมการบินเนี่ย

เขาไม่ยอมรับว่าเขาผิด นะ

เขาบอกว่าเขาให้สองล้านห้า แต่ต้องลงลายมือชื่อว่า
จะไม่ฟ้องอาญาเขา
นั่นคือประเด็นแรกที่ผมตัดสินใจฟ้อง
เพราะเขาบอกว่าถ้าจะถ้าจะรับสองล้านห้าจากเขา
ต้องเซ็นยินยอมว่าจะไม่เอาคดีอาญาเขา
ซึ่งเป้าหมายหลักของผมอยู่ที่คดีอาญา

พอฟ้องปุ๊บสารชั้นต้นตัดสินมาว่า
ให้ทางบริษัทอุตสาหกรรมการบินเนี่ย
ชดใช้ผมเนี่ยสองล้านห้าสองล้านห้า
แต่ ในคำพิพากษาด้วยความเคารพศาล

คือสารบอกว่าลูกชายผมเนี่ย มีส่วน ร่วมก่อให้เกิดเหตุร้าย คือพูดง่ายๆอะเองก็ผิดด้วย นะฮะตรงเนี้ยผมรับไม่ได้ หาว่าลูกชายผมไม่กระตุกร่ม ซึ่งผมไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย พอมีเด็กตกลงมาถึงพื้นเนี่ยผมวิ่งเข้าไปดูเนี่ย พบว่าเป็นลูกชายเนี่ย ร่มสำรองถูกกางออกแล้วนะฮะ ร่มสำรองถูกกางออกแล้ว แล้วทั้งที่
ความผิดไปด้วยว่าเองตายเพราะเองมีความผิดนะนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผมอุทธรณ์ แล้วเมื่อวานคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ก็พิพากษากลับว่า นะฮะ ให้เพิ่มเงิน ค่าขาดไร้อุปการะ
ต่อผมซึ่งเป็นพ่อเนี่ยจากสองล้านห้าเป็นสี่ล้านห้า บวกกับ ค่าปลงศพอีก สามแสนสองหมื่น บาทเป็นเงินสี่ล้านแปดแสนสองหมื่นบาท บวกกับดอกเบี้ย
ละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับจากวันที่ฟ้อง
ผมคิดได้ว่าประมาณล้านเศษ
รวมแล้วเนี่ยขณะนี้ผมได้รับเงินประมาณหกล้านบาท
แต่ยังไม่ได้รับนะฮะแต่ถ้ารับเนี่ยผมได้หกล้านบาท
ถามว่าผมสนใจตัวเงินนี้ไหม มาเท่าไหร่
แต่ที่ผมถือว่าผมพึงพอใจเมื่อวานกับคำ
กับการตัดสินของสารอุทธรณ์ก็คือ
ได้พิพากษากลับ คำตัดสินของศาลชั้นต้นว่า
ลูกชายผมนักเรียนในร้อยตำรวจชยากรพุทธชยงค์
ไม่มีส่วนร่วมในการก่อให้เกิดเหตุร้ายดังกล่าว
ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น
นั่นคือสาเหตุที่ผมฟ้อง และ ฟ้องศาลชั้นต้นแล้วก็อุทธรณ์
คืออันนี้ก็คือสาระสำคัญที่เกิดขึ้นในข่าวเหมือนกัน

ใช่ไหมคะว่าตอนที่อุทธรณ์เนี่ยก็คือประเด็นที่พูดถึงตัวโยโยนั่นแหละ
ใช่ไหมคะทีนี้ตัวเงินอาจจะจะเพิ่มจะลดก็แล้วแต่

ทีนี้ต้องต้องมีการดีกาต่อไปไหมคะในส่วนของสารแพ่ง
อันนี้ต้องขออนุญาตถาม ท่านทนาย ค่ะ

คือคดีนี้เนี่ย ปกติแล้วถ้าจะดีการเนี่ยต้องขออนุญาตศาลดีกา

ซึ่งค่อนข้างจะลำบากใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คดีเนี่ยถ้าถามว่าดีการหรือไม่เนี่ย
ยากมากสัจดีกานะฮะต้อง
ต้องให้สารคณะสารดีกาเนี่ยวินิจฉัยว่ามีเหตุควรดีกาไหม

จำกัดสิทธิ์ในการดีกานะฮะซึ่งยากมาก

มันมีเช่นไม่เคยมีคำพิพากษามาก่อนเป็นเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน
ซึ่งแนวโน้มเนี่ยว่าน่าจะมีการดีกาทั้งสองฝ่าย
อย่างตัวอย่างนะครับมันมีหลายสาเหตุนะครับ

ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนดีการ์ได้เลย
ก็คือใช้สิทธิ์ให้ไม่ให้ค่อยว่ากันใช่ไหมคะ
แต่นี่ต้องเข้าเงื่อนไขด้วยว่า ฎีกาได้ด้วย ใช่ครับ

แต่คือคุณพ่อจริงถ้าไม่ต่อไปที่สารดีกาก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าเนื้อความบอกแล้วว่าโยโยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

จำเลยคนอื่นซึ่งยกฟ้องไป

ผมผมขออนุญาตเรียนเรียนขัดจังหวะอย่างนี้แล้วกันนะ

ได้เท่านี้วันนี้ผมก็เอา อืม
ลูกชายผมได้พิสูจน์แล้วว่า
ไม่มีส่วนร่วมในการก่อให้เกิดเหตุร้าย นะฮะ
แต่ประเด็นถ้าจะดีกา คงจะต้องดีกาในกรณีคนที่ทำผิดเนี่ย
คนที่ทำผิดเนี่ยตั้งสิบเอ็ดคน
ปรากฏว่ามีคำพิพากษาออกมาว่า
มีบุคคลทำผิดเพียง
คือหนึ่งหน่วยงานกับอีกหนึ่งบุคคล ค่ะ
ช่างที่ซ่อมเนี่ยช่างที่ซ่อมเนี่ยไม่ผิดเลยสักคนเดียว

คุณไปเจียจนแหลมแล้วเสียบเข้าไปแล้วบีบ
ถ้าซ่อมอากาศยานอย่างนี้นะ
ไม่ต้องอาศัย พวกคุณหรอก
เด็กลงกลึงแถวบ้านผมก็ทำได้
เพราะฉะนั้นผมยังมีติดใจประเด็นที่ว่า

ผู้ร่วมก่อใช่ไหมคะ ผู้ร่วมก่อ ผู้เริ่ม ก่อให้เกิดเหตุร้ายเนี่ยทำไมไม่ผิด

แต่สามอันนี้มันจะโยงกลับไปที่คดีอาญา

ข้อสามในประเด็นที่สามจะโดนกลับไปที่เยียวยา
เนื่องจากว่าในคดีอาญา
ยังต้องรอดูว่าตกลงเนื้อหาของแต่ละคนที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
คือสอบแล้วเนี่ยนะคะสำนวนในการฟ้องเป็นอย่างไร
ซึ่งอย่างที่บอกตอนต้นรายการคือคดีแพ่งที่ใช้ได้สำนวน

ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ท่านพลตำรวจตรีสมเกียรติแสงสินสอนผมกราบกราบท่าน
ผ่านรายการนะฮะที่ให้ข้อมูลผมมา ไม่ อ่า
อย่างนั้นแม้กระทั่งอย่าว่าแต่อาญาเลยฮะแพ่งยังสู้ไม่ได้เลย

ที่คุณพ่อและทนายนัญชัยใช้สู้เนี่ยยังไม่ได้ของหลักเลย
ยังไม่ได้ ครับ ยังไม่ได้ของหลัก ไม่ได้แล้ว
เพราะอายการท่านไม่ได้อนุญาตให้ใช่ไหมคะ

ก็มีอยู่สิบบาทนี่ได้แค่ห้าบาทอีก
ทีนี้พอไม่ได้เนี่ยก็เลยไปขอที่ตำรวจครับอ่า

ซึ่งมันน้อยกว่าเยอะ

ก็คือใช้สู้เฉพาะแพ่ง ทีนี้ใช่ครับ
คือกำลังจะบอกว่าที่คาใจคือถ้าได้อาญา
หรือถ้าอาญามันนำแพ่ง
มันจะได้เนื้อกว่านี้เยอะว่าตกลงแพ่ง

ถ้าเราจะพูดถึงถ้าเราจะเดินไปตามแพ่งก่อนนะคะ

แล้วยังติดใจอยู่ว่าจำเลยตกลงต้องใครบ้างเนี่ย

ยังอยู่ที่อายการ เอาแล้วจะไปเร่งยังไง สูงสุด
แล้วจะไปทำอะไรได้คะก็ขอแล้วนี่ผมผมเรียนอย่างนี้นะ
ผมติดตามจนผมเหนื่อยมากแล้ว วันนี้ผมคับข้องใจแล้วนะฮะ
สัปดาห์หน้าเจอกัน สัปดาห์หน้าเจอกัน เจอเจอใครคะ
สำนักงานอายการสูงสุด ผมจะไปประท้วงท่านถึงสำนักงานอัยการสูงสุด
อายการสูงสุดท่านใหม่คือโดยโดยอย่างเป็นทางการยังนะคะ
ก็จะยังเป็นท่านเดิมอยู่แล้วหรือรอท่านใหม่เข้ามา
ตามวาระหลังจากเลือกกันแล้วหรือยังไงคุณพ่อ ไม่ไม่ไม่จำเป็นมั้งครับ

คนรับผิดชอบน่าจะเป็นรองอายการหรือผู้เชี่ยวชาญ
เพราะอายการสูงสุดเนี่ยไม่เกี่ยว

คือเอาผู้ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบ

คนที่ที่ตอบเข้ามาเลยครับ ใครที่เป็น
ตำแหน่งอายการสูงสุดก็ท่านนั้นแหละ นะฮะ

ถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวของน้องโยโยกับน้องฟิลเนี่ยนะคะมันเอ่อ

มันถูกมันถูกบันทึกภาพไว้

คุณพ่อก็เห็นลูกเขาตั้งแต่

แล้วก็ความคับข้องใจที่ว่านี้เนี่ย

ก็เสียสามีด้วยนะคะคือเทียบเคียงกันของคุณพ่อยังไม่ยังไม่
ถึงขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าคุณพ่อก็สู้อย่างโดดเดี่ยว นะคะคือคุณพ่อเสียโยโย่
เสร็จแล้วหลังจากนั้นคือมันเป็นที่เปิดเผยในข่าวนะคะคุณพ่อก็อยู่บ้านคนเดียว
เพราะว่าคุณแม่ก็รับบรรยากาศแบบนี้ในบ้านไม่ไหวเหมือนกันนะคะก็เลยตัดสิน
ใจที่จะแยกกันอยู่ทีนี้ คุณพ่อก็จะทำร้ายตัวเองอยู่หลายครั้ง อ่าในระหว่าง
การสู้คดี เมื่อสักครู่นี้ที่คุณพ่อพูดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพักสักครู่ ครับ ครับ
เดี๋ยวมาหาวิธี เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทนายลองหาว่ามันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่วยอะไรกันได้บ้างก่อนนะ
ถ้าท่านทนายอนันต์ชัยมีทางออกให้ผม ถือเป็นความโชคดีของผมและทุกฝ่าย
ค่ะ ถ้าวันใดผมจะต้องเอาชีวิตเข้าแลก คนอย่างผมไม่ใช่โง่นะฮะ ผมไม่ยอมตายคนเดียว

คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่ารอบนี้เนี่ยคงต้องเป็นการไปทวงถามที่คดีอาญาเป็นหลัก
เพราะอย่างที่บอกคือแพ่งเนี่ยถ้าจะใช้สิทธิดีกาถ้าตามกฎหมายใหม่ก็ไม่ง่าย
ลำบากมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้ แล้วเอาเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็ ถ้าถ้าผิดบอกนะคะ
เท่าที่ฟังเนี่ยก็คือว่าการสู้ผ่านสารแพ่งก็

ว่าจะมีของเท่าเดิมในมือในการสู้ในสารแพ่ง

มันไม่มีมันไม่มีอะไรเลยประกอบ
ทีนี้

แค่นี้ครับเป็นเหตุผลที่ใช้กันทั่ว อายการ

เวลาตอบสารมาจะตอบอย่างนี้ทุกครั้งเลยว่า

อายการเนี่ยพินาแล้วก็สู้พยานสู้คดีในศาลและ

แต่ว่าอย่างเช่นตอนที่คุณพ่อได้คุยกับท่านอายการเจ้าของสำนวน

คือแพ่งมันไปแล้วอะคือเราเราไม่มีของจะในมือจะสู้เนี่ยเอ่อ

ทราบดีครับ ท่านทราบดี
ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านท่านทราบดี นะฮะ
คุณพ่อมีโอกาสได้อธิบายในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาอยู่หลายครั้งไหมคะ
โอกาสอธิบายนะไม่ใช่แค่โทรไปแล้วรับนะคะ
มีโอกาสอธิบายกันอยู่หลายครั้งไหมคะ
มี ท่านอัยการเนี่ยที่เป็นเจ้าของสำนวนที่อัยการสูงสุดเนี่ย
บอกว่าคือคือบางทีภาษามันไม่ใช่ภาษาของเรา
คุณจอมขวัญพอจะเข้าใจนะฮะ
อย่างเช่นกฎหมายก็มีภาษากฎหมาย ค่ะ

เพราะฉะนั้นบางครั้งเขาพูดอะไรมาเนี่ย
เข้าใจ อ่าใช่ ใช่ใช่เข้าใจค่ะ เราไม่ได้เข้าใจทั้งหมดนะฮะ นะฮะครับ ครับ
ทนายอนัญชัยค่ะถ้าให้แนะนำ ทำอะไรได้อีกคะตามสิทธิ

รับโทรศัพท์แกพอรับโทรศัพท์แกเนี่ยก็นึกถึงน้องโยโยแล้ว
ผมก็มานึกถึงตัวเอง มีคนมาขอความช่วยเหลือผมเยอะแยะ
ผม นั่งเป็นวันๆเลยโทรมาเป็นสิบสิบครั้งเลยผมก็ไม่รับ จน
กระทั่งแกมาเองแล้วบุกมาเองผมรับ แต่ผมช่วยอะไรแกไม่ได้
เลย ในขณะที่เราว่าอยากจะเต็มที่แล้วคือถ้าเป็นคนที่แบบ
ว่ากูกระสันจะฟัดกับมึงแล้วอะแต่มันไม่ได้กระสันไงมันไม่
ได้ตามที่เราคิดเพราะว่า ไม่ฟ้องสักทีไม่ทำสักทีแล้วเราก็
ไปยุ่งอะไรก็ไม่ได้และอย่างหนึ่งเนี่ยผมบอกตรงนะ ถ้าเป็น
ตำรวจนะเสร็จผมนานแล้ว แต่อันนี้เป็นอัยการไงไม่รู้ผมก็ไม่
จะอยากมายุ่งกับอายการ ถ้าพูดแบบลูกนักเลงนะครับ ผมดับ
เครื่องชนเลย แต่ว่าถ้าเป็นผู้แบบเกรงใจนะก็ยังให้เกียรติ
อยู่ แต่ณวันนี้เนี่ยผมว่าหมดเวลาแล้วเพราะว่าอะไรครับอายุ
ความมันห้าสิบปี นี่มันห้าปีอีกห้าปีมันแป๊บเดียวนะฮะ มันจะมีปัญหา
ว่าถ้าสมมุติว่าสั่งไม่ฟ้องคนใดคนหนึ่ง แล้วเราเกิดมาฟ้อง
เองไต่สวนมูลฟ้องเอง เราจะต้องเอาสำนวนของพนักงานอัย
การเนี่ย มาด้วยเขาไม่ให้เราอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราไปฟ้อง
คนที่ไม่ถูกสั่งฟ้อง เราก็จะไม่มีเครื่องมือสารก็ยกฟ้อง
เสร็จเลยแล้วอายุความมัน ลดน้อยถอยลงทุกวัน มันจะเป็นปัญหา
สำหรับเราสมมุติว่าปีที่เจ็ดเขาเกิดฟ้องขึ้นมาอีกสามปีผม
ไต่สวนอย่าลืมนะครับพยานมีเป็นร้อยนะ แล้วมันจะเอาพยาน
มันไม่มีเวลาสำหรับเราแล้วครับตอนนี้คือผมบอกตรงๆนะครับ
ผมไม่มีปัญญาแนะนำคุณสาธรแล้วว่าผมจะช่วยแกยังไงเพราะผมหมดปัญญา
เป็นทนายมาสามสิบห้าปี ช่วยคนมาเป็นร้อย นะครับ เห็นข่าวเยอะแยะมากมาย
แต่ณเวลานี้เนี่ยผมช่วยแกไม่ได้จริงๆแต่ขึ้นศาลเมื่อไหร่ ผมช่วยแกได้
แต่ไม่ขึ้นศาลช่วยแกไม่ได้เพราะคดีมันอยู่ที่อายการ
เดี๋ยวก่อนมาปิดท้ายที่คุณพ่อนะคะเอาทนายอนันต์ชัยค่ะ ครับ
ครึ่งชน อ๋อแปลว่าอะไรอะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแกจะไปแล้วนี่ แกบอกผมแล้วว่าแกจะไปอัยการสูงสุดแล้วครับ แต่คุณพ่อก็ทวงก็ทวงอยู่เนือง
แล้วผมถามว่าจะให้เหมือนน้องเต้เหรอฮะที่พ่อกระโดดตึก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

อยากให้ทางไทยรัฐเราเนี่ยตามคดีไหนบ้าง
ที่ท่านตามข่าวท่านยังไม่ลืม
อยากให้นักข่าวอย่างเราช่วยตามให้
มีหลายคดีจริงนะคะอาจจะยกตัวอย่างได้
มีคนพูดถึงน้องการ์ตูนนะคะมีคนพูดถึงคดีกรณีชนตำรวจนะคะ
จากทายาทของบริษัทน้ำดื่มชูกำลัง
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็เราก็ยังไม่ลืมคดีน้องเมย์นะคะ
คดีน้องเมย์หายไปแล้วนะคะเงียบไปแล้วนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องค่อยตาม
และยังมีอีกหลายคดีรวมถึงคดีใหม่ด้วย
จะค่อยไล่เรียงตามดูที่องค์ประกอบครบแล้วจะนำมาบอกเล่าให้ฟัง

แต่เราไม่เจอกันก็ได้ถ้าคุณพ่อ ตามสำเร็จแล้วก็รับลื่นนะนะคะ
แต่ถ้ามีอะไรติดขัดแล้วเราช่วยได้เดี๋ยวเราได้พบกัน
หมดเวลาของรายการนะคะคุณผู้ชม อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ สวัสดีค่ะ